ส่งกำลังใจกันบ้างดีกว่านะคะส่งกำลังใจกันต่อให้กับครอบครัวของจันจิกันบ้าง
ที่ได้สูญเสียคุณพ่อไปอย่างกระทันหันนะคะ
อีกหนึ่งความสูญเสียของวงการบันเทิงนะคะสำหรับการจากไปอย่างสงบของคุณพ่อ
ของนักแสดงสาวจันจิจันจิราค่ะ
คุณพ่อเนี่ยป่วยด้วยโรคไบโพล่ามาหลายปีแล้วนะคะแล้วก็มีอาการป่วยอื่นร่วมด้วยค่ะ
โดยจันจิก็ได้มีการโพสต์แคปชั่นบอกว่า
ป๋าหนีลูกไปเที่ยวแล้วนะคะซึ่งในวันนี้ค่ะ
ก็จะมีพิธีรดน้ำศพในเวลาสี่โมงเย็นที่ผ่านมา
แล้วก็มีการสวดพระอภิษฐรรมศพไปจนถึงวันที่สี่กันยายนที่สารสี่วัดธาตุทอง
ก่อนจะมีพิธีชาปนกิจศพในวันพฤหัสบดีที่ ห้า กันยายนนี้
บันเทิงไทยรัฐก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้องจันจิมาณที่นี้ด้วยนะคะ
ก็จะได้เห็นภาพความน่ารักของครอบครัวนี้นะคะ
แล้วก็คุณพ่อคุณแม่แล้วก็พี่น้องเนี่ยเขาจะลงรูปครอบครัวด้วยกันบ่อยนะคะ

ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะอีกครั้งนึงละกัน